ดูกันหน่อยว่าใครที่เกิดมาแล้วเป็นพี่คนใหญ่เป็นพี่คนโตแล้วยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเป็นพี่ชายแล้วแล้วก็ความอดทนมันก็ต้องยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเกิดเป็นพี่มันต้องทนนะน้อง

ใช่จะแบบสวนกลับก็น้องเป็นผู้หญิง
แต่น้องนี่ไม่ยั้งเลยนะตับตับ

ลักษณะเหมือนเล่นกันอยู่สองคน

เออส่วนอารมณ์ผู้ชายก็

น้องผู้หญิงทำได้แต่อย่าทำแต่อย่าทำเยอะ
อย่าทำหนักอย่าทำรุนแรง
แล้วดูจากมือของคุณแล้วเนี่ย

โอ้โหถ้าเข้าที่หน้าผมแล้วก็

ขนาดไม่เข้ายังเบี้ยวเลย
ลำบากหน้าเรายิ่งก็ไม่ใช่ว่าจะดีอยู่แล้ว

รับรองแม่ตีทั้งคู่คอยดู